กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่บริเวณวัดพระธรรมกายกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณตลาดกลางคลองหลวงค่ะ
ซึ่งตอนนี้ลูกศิษย์วัดพระธรรมกายได้จุดเทียน

เรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ใช้วิธีอารยะขัดขืนแต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จค่ะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณจริยาสิริสันพงศ์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากพื้นที่

ภายหลังไม่ได้การตอบรับในการทำอารยะขัดขืนด้วยวิธีการอดอาหารนะคะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาตัวแทนกลุ่มพระสงฆ์บริเวณตลาดกลางคลองหลวง
ได้ออกแถลงการนะคะว่าพระสงฆ์จำนวนห้ารูปได้ยุติการอดอาหารแล้วค่ะ
พระเสกสรรอัตธโมประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดชัยนาท
พร้อมพระอิสระภาพอาจารย์สัมปันโนเครือข่ายวัดพระธรรมกายจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ตัวแทนพระสงฆ์ที่ชุมนุมบริเวณตลาดกลางคลองหลวง
ร่วมออกแถลงการยกเลิกอารยะขัดขืนการอดอาหารของพระสงฆ์จำนวนห้ารูป
เพราะไม่ได้การตอบรับจากข้อเรียกร้องให้ยกเลิกบังคับใช้ตามมาตรา สี่สิบสี่
ควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกายจากผู้ออกคำสั่งค่ะ
รวมถึงถูกเมินเฉยกรณีการเสียชีวิตของชายที่ผูกคอเสียชีวิตบริเวณตลาดกลางคลองหลวงด้วย
จากเหตุผลดังกล่าวที่กล่าวมานั้นทางกลุ่ม
จึงขอประกาศยุติการ อริยะขัดขืนอดอาหารประท้วง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป

ในรูปแบบอื่นต่อไป
เจ้าคณะอำเภอคลองหลวงตัวแทนจากสำนักงานพระพุทธศาสนาและทหาร
เชิญตัวพระเสกสรรเข้าพูดคุย

มาตรวจเยี่ยมความเรียบร้อยและความเป็นอยู่ของพระสงฆ์

และตัวแทนจากสำนักงานพระพุทธศาสนา

รวมถึงสอบถามอาการของพระสงฆ์ที่อดอาหารด้วย

ขอร้องให้พระสงฆ์ที่ชุมนุมอยู่

แต่ไม่สามารถตอบได้นะคะว่าผลจะเป็นอย่างไรค่ะ

นะคือหนึ่งก็คือว่าเข้าใจพระเด็จคุณหลวงพ่อ
เลยว่าท่านปฏิบัติหน้าที่ด้วยความลำบากใจ

ซึ่งก่อนจุดเทียนนะคะทหารได้ปลดป้ายที่ประกอบการแถลงข่าว

เพื่อเรียกร้องสันติภาพและสิทธิของประชาชนค่ะ ค่ะภายหลังการจุดเทียนเพื่อสันติภาพของกลุ่มลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนะคะก็ต่างแยกย้ายกลับเข้าเต็นท์ที่พักโดยไม่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายใดๆค่ะจริยาสิริสันพงษ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ